ต่อค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงสองสาวช่วยทายกันหน่อยนะคะว่า
ภาพนี้คือดาราท่านใดคุณผู้ชม

ใบ้ให้นิดนึงนะคะว่าเขามีเขาโครงความเป็นลูกครึ่งอยู่

ดิฉันเป็นแฟนคลับเขาชัวร์ สุดนะคะ
คุณผู้ชมอย่างที่น้องพลอยเรือนขวัญบอกเนี่ยแหละค่ะ
คนในรูปนี้นะคะโซเชียลประสานเสียงค่ะบอกคำเดียวเหมือนกันเด๊ะเลย
หนุ่มเสื้อขาวกับเจมณฑลถ่ายแบบตอนวัยรุ่น

ซ้ายมือเนี่ยคือเจมณฑลใช่ไหม

รูปชายที่เห็นในภาพเนี่ย

ผู้ชายคนนี้คือพี่ชายพวกเราเอง คือ
กัญชัยคุณผู้ชมค่ะ พี่หนุ่มจริง ๆ เพราะว่าพี่หนุ่มกัญชัยเอารูปลงไอจีตัวเอง คือจะต้องบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชม
นี่คือพี่หนุ่มกัญชัยวัยละอ่อน
อย่าแปลกใจนะว่าทำไมจู่พี่หนุ่มเนี่ย
ดูมีเชื้อลูกครึ่งขึ้นมาซะงั้นนะคะ

เออบอกว่าเอ๊ะพี่

ไม่บอกว่าพี่หนุ่มนี่ครึ่งเจมณฑลหรือเปล่าเนี่ย
เออนะคะแล้วพี่หนุ่มกัญชัยก็ไปตอบบอกว่านี่เจเหมือนกัน

นะคะเรียกว่าเป็นการก๊อปเกรดเอเจเจมณฑลมาเลย
กลายเป็นเจพุทธมนตรแต่ก็หล่อไปอีกแบบ
เปรียบเทียบให้ดูส่งท้ายกันนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือคุณเจมนทนนะคะเป็นไอดอลยุคเก้าสิบ
แล้วก็นี่เจพุทธมนตรพิธีกรสุดฮอตยอดฮิตของเราตอนนี้นะคะ

หล่อสูสีอยู่หล่อได้อยู่

เขาสูงมากด้วยหุ่นก็ดีด้วย
แต่งตัวดีแล้วก็ผิวดีแล้วก็

อายุกับหน้าตาเขานี่สวนทางกันสุดฤทธิ์เลย
ใช่นะคะแล้วก็รูปที่เห็นเป็นรูปพี่หนุ่มตอนอายุ สิบหก ปี